ถามว่าตอนนี้ผู้กำกับโจ้แวร์อยู่
ไม่มีใครรู้จริงนะคะว่าเขายังอยู่เมืองไทย

หลายคนวิพากษ์วิจารณ์คือ

แต่คุณค่ะมันมีเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
ล่าสุดนะคะมีคนตั้งกลุ่มเฟซบุ๊กนะคะ

นี่ไงกลุ่มคนรักผู้กำกับโจ้สนับสนุนตำรวจ
กำจัดอาชญากรรมค้ายาเสพติด
ไอ้ยะ ประชดไหมอะ ไอ้ยะ
นี่หลายคนตั้งคำถามแบบพี่ต้น
เฮ้ยประชดหรือเปล่าเอาจริงเหรอ
นี่เอาฮาหรือเอาประชดหรือว่าคุณคิดแบบนี้จริง
ถ้าเกิดว่าใครเข้าไปดูในกลุ่มนี้มันเป็นกลุ่มปิด

ใครด่าผู้กำกับโจ้จะเป็นคนชังชาติขึ้นมาทันทีเลย
บางคนลามไปถึงว่าทักษิณอยู่เบื้องหลัง
โอ้ ทุกเรื่องทุกเรื่องก้าวไม่พ้นเนอะ

นี่อยากให้ภูมิกับโจ้เป็นผอบตร.
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมก็จะอยู่เคียงข้างและก็เป็นกำลังใจ

ถ้าผู้กำกับโจ้ผิดจริงกระผมจะวิ่งแก้ผ้าตรงแยกชิบูย่าสิบรอบเลยอะ
ทำไมคนดีอย่างผู้กำกับโจ้ต้องถูกใส่ร้ายด้วยวะ

ในขณะที่พบตรยืนยันว่านี่คือคลิปจริง

ผมนี่มวลท้องเลยอะ ค่ะ
นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ ไม่ทั่วท้องเลย

สังเกตสิเดี๋ยวนี้คดีอะไรที่มันออกมาแบบนี้นะ

คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาขุดบ่อล่อปลาให้ด่าภูมิกับโจ้เยอะ
เยอะหรือว่าจริงแล้วมีอะไรแอบแฝงอยู่
เห็นไหมเมื่อสักครู่สมาชิกสองวันเท่านั้นคุณผู้ชม
มีสมาชิกเข้าไปในกลุ่มปิดแล้ว
สามพันแปดร้อย คน แต่กลุ่มเนี่ยเขาบอกว่าถ้าหากใครด่าผู้กำกับโจ้

อาจจะมีการไปฟ้องแทน อุ้ยเหรอ แสดงว่ารักจริงนะฮะ ไปฟ้องไปแจ้งความ นะคะ ไม่แต่ว่าบางคนก็บอกว่าเอ้ย
มันตักกะมันผิดเพี้ยนโลกร้อนหรือเปล่า
ทำไมคนมีวิธีคิดแบบนี้